กลับมาในช่วงนี้มาดูคู่จิ้นพ่อหมีกับแม่หมีกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสคู่จิ้นพ่อหมีกับแม่หมีเต้ยพงศกร

หลายคนคิดว่าจะปิดตำนานคู่จิ้นกันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเขากลับมารับงานคู่กันนะคะเป็นการถ่ายแบบนิตยสารร่วมกัน
โดยฝ่ายชายบอกว่างานนี้ได้เห็นโมเมนต์สวีทหวานกันอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นแค่ภาพตัวอย่างนะคะคุณผู้ชม
และจากนี้ค่ะแฟนคลับเขาก็จะแห่ไปให้กำลังใจเบื้องหลังการถ่ายทำด้วย
คือก่อนหน้านี้แฟนคลับเขาเดินทางไปให้กำลังใจคู่นี้ด้วย
แถมยังทำเซอร์ไพรส์ด้วยลูกโป่งรูปพ่อหมีกับแม่หมีในชุดแต่งงานคุณ
รวมถึงในทวิตเตอร์เขาเมาส์กันว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะคบกันแล้ว

ใช่คือเราก็ได้เห็นแล้วว่ามีกระแสข่าวเมาส์ออกมาก่อนหน้านี้
จริงหรือเปล่านะคะไปฟังหนุ่มเต้ยกันเลยค่ะ

เราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนี่แหละครับใช่
เขาคิดไปเองเปล่า เออ อะไรนะครับ แล้วอยากคบไหม อยากคบ
ตอนนี้เราก็คบเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานกันครับ
เราก็อยู่เหมือนเดิมครับอยู่แบบที่เราแบบมีความสุขของเรา
แบบที่เราทำงานด้วยกันได้ยังไงเราก็ทำงานด้วยกันได้
ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันผมว่าทุกคนก็จะแฮปปี้เหมือนเดิมครับ
ผมตั้งใจทำงานครับอ่านบทละครไม่มีเวลาไปดู
ไม่มีเวลาเล่นเล่นโซเชียลเท่าไหร่
ไม่มีเวลาเล่นโซเชียลสักเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าในโซเชียลเนี่ยเขาเมาส์พ่อหมีกันไปถึงไหนแล้วนะคะ
แฮสแท็กในทวิตเตอร์นี่ขึ้นมาอันดับต้นเลยอะดิฉันลองพิมพ์เข้าไป
แฮชแท็กเต้ยกับเชียร์เขาประกาศเป็นแฟนกันแล้วเราก็ตกอกตกใจว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเข้าไปดูกันใหญ่
หลายคนก็เลยคิดว่าคู่นี้แหม่มันน่าจะคบกันจริงหรือเปล่านะคะ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็บอกว่าสบายใจกับสถานะแบบนี้เป็นแบบนี้ไปก่อน
แต่ส่วนอนาคตเขาก็ไม่ได้กักนะว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป

แฟนก็เชียร์กันไปจิ้นกันไป จิ้นกันไปก่อนนะคะ
ให้กำลังใจสำหรับคู่ของพ่อหมีกับแม่หมีกันต่อไปนะจ๊ะ

ยังมีงานออกมาให้ติดตามกันแน่นอนนะจ๊ะ